เทศกาลสงกรานต์ของภาคใต้บางท้องที่มีการจัดพิธีรับเจ้าเข้าเมืองหรือรับปี
เพื่อรับเทวดาหรือนางสงกรานประจำปีตามความเชื่อในแต่ละพื้นถิ่น
ชาวบ้านจะทำพิธียกระทาคือราวเทียนหลายชั้นทำด้วยไม้ไผ่
ปักกับพื้นอ่านประกาศสงกรานต์แล้วอ้อนวอนขอความคุ้มครองให้อยู่ดีมีสุข
ฝนตกต้องตามฤดูกาล และโห่ร้องพร้อมกับโปรยข้าวสารที่โคนระทาสามครั้ง
เสร็จพิธีจึงนำธงทิวของตนกลับไปปักไว้ที่หลังคาบ้านเพื่อเป็นสิริมงคล ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน